ส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับเกิดเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้เธอรับงานเอ็นนะครับ
ก็ไปให้ความสุขความสนุกความบันเทิงตามที่ลูกค้าเนี่ยต้องการก็ทำงานแลกเงินนั่นแหละ
ปรากฏว่าถูกลวงหลอกครับให้ออกไปขึ้นรถตู้
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปรับงานเอ็นกับลูกค้าพอขึ้นรถไปปั๊บ
โดนรุมตบรุมตีโดนเอากันไกลมาตัดผลกล้อนผมครับเธอเจ็บช้ำน้ำใจมาก
และเธอบอกว่าพอจะรู้นะว่าใครเป็นคนบงการน่าจะมาจากปมหึงหวงครับ

เฉพาะบริเวณส่วนหน้าของเธอเพราะเธอบอกว่ากลุ่มคนที่ทำร้ายเธอเนี่ย
ต้องการจะเล่นเธอเน้นที่หน้าเพราะว่าจุดนี้คือจุดใช้ทำมาหากินไง
หน้าตาที่สะสวยเนี่ยจะได้ทำให้ลูกค้าประทับใจ
ปรากฏว่าหน้าเป็นจ้ำช้ำเขียวแดงเป็นแผลครับ
ที่คอก็มีที่บ่าก็มี

ที่ไปทำงานยังฝั่งท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
แล้วต่อมาเนี่ยเธอเดินล่อลวงโดนล่อลวงให้ขึ้นรถตู้ไป
ตอนแรกขึ้นไปก็เห็นว่ามีผู้หญิงอยู่กันหลายคน

ที่ไหนได้ขึ้นไปได้แป๊บเดียวโดนรุมซ้อมรุมตบแบบหกต่อหนึ่ง
น่วมไปทั้งตัวครับโดนกระทืบด้วยโดนกร่อนผมอีกต่างหาก
ผู้เสียหายเธอเล่าให้ฟังว่าจริงเนี่ยเรื่องราว
มันน่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วเมื่อปีหกห้า
ต่อมามีผู้ชายชื่อว่าในเมมาติดพันธุ์ แล้วทำท่าจะมาจีบเธอ ก็ไปรับ
แล้วเรียกให้เธอไปชงเหล้าอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ นายเมคนนั้นยัง ดูเป็น เจ้าพ่อบุญ ทุ่ม ด้วยนะครับผู้ชายคนนึงผู้ชายคนนี้ เขาก็บอกกับ เราบอกว่าหนูก็ หนูก็ดูแลอิน
เป็นพ่อบุญทุ่มซื้อสร้อยทองหนักหนึ่งบาทให้เธอหนึ่งเส้น
บอกว่าอันนี้ซื้อมาให้ อ้าวแล้วพี่ไม่มีลูกไม่มีเมียเหรอ ค่ะ
เขาอ้างว่าถูกเมียทิ้ง ในเมอ้างแบบนี้นะครับที่ผู้เสียหายเล่า อ๋อ
แต่หลังจากที่เมียของนายเมเขารู้เรื่องนี้แล้วจับได้
เมียส่งข้อความมา ต่อว่า ผู้เสียหายเธอ ตกใจแล้วแล้วที่ เป็นเรื่อง อะไรคือเราก็ ถามคุย
เธอก็เลย ตัด ขาดความสัมพันธ์พอและ ไม่เอาดีกว่าคือ คือการคือมันก็คือการสนทนาข้ามวัน
เธอก็เลยกลับมาเมืองไทย เหมือนจะจบ เพราะว่าจบความสัมพันธ์กันแล้ว
มิถุนายนที่ผ่านมาครับผู้เสียหายพร้อมกับเพื่อนกลับไปทำงาน
ข้ามฝั่งไปทำงานที่เมืองท่าขี้เหล็กอีกครั้ง
วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปรากฏว่ามีเพื่อนที่ทำอาชีพเดียวกันคือเป็นเด็กเอ็น
ชื่อว่าเฟสเป็นผู้หญิง ทักข้อความส่งมาบอกว่ามีลูกค้าเป็นคนจีน
เรียกให้ไปชงเหล้าเดี๋ยวจะมีรถตู้มารับ ซึ่งเฟสเนี่ยอ้างว่า เธอเองก็รับ
งานนี้เหมือนกัน แล้วนอกจากนี้ก็มีการแคปแชทให้ดูครับเป็นข้อความที่คุยกัน
ภาษาจีนเพื่อยืนยันว่าเนี่ยลูกค้าจีนเขาเรียกใช้งานจริงๆนะให้ไปทำงาน
เอ็น ผู้เสียหายก็เลยตอบตกลงอะนัดหมายกันขึ้นรถตู้ พอไปขึ้นรถตู้เปิดประตู
ขึ้นไปโอ้มีหลายคนเลยนี่นาบนรถเป็นผู้หญิงด้วยกันประมาณหกคน แล้วก็
มีคนขับด้วยขับออกไปได้ไม่ไกลประมาณสามร้อยเมตร สักพักหนึ่งจากคนที่คิดว่า
เป็นเพื่อนจะไปทำงานเอ็นด้วยกัน กลายเป็นคู่อริที่มารุมทำร้ายเธอเธอบอกว่า ค่ะ
จังหวะนั้นคือเธอสังเกตไม่ทันดูไม่ทันว่าใครทำอะไรเธอบ้างแต่คนละตุบ
สองตุบคนละตับสองตับแบบนี้นะครับตบ ตีใช้กรรไกรมา ตัดผมเธอด้วยจน ผมเธอขาด อืม ค่ะ
วิ่งเลยแหว่งเลยครับ นาทีชุลมุนได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าแป้งมึงไม่ต้องท
มึงท้องอยู่ เธอก็เลยเฮ้ย แป้งเหรอแป้งนี่ชื่อคล้ายกันกับเมียของในเมเลยนะ
ที่เคยมีเรื่องกัน ที่พอเธอรู้ว่าอ้าว เมย์ยังไม่ได้เลิกกับเมียจริงๆนี่เพราะเมีย
แล้วเธอก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องครับไม่กล้าออกไปไหนกลัวจะโดนทำ
ร้ายร่างกายอีกแล้วก็ถ่ายภาพบาดแผลเอาไว้ที่ผมเอ่ยตามเนื้อ
ตามตัวเอ่ยรวมไปถึงแชทข้อความที่เธอมีการทักไปถามด้วย
คือชวนไปให้โดนตบหรือเปล่าถามเฟสตรง คือเธอลวงฉันไป
หรือเปล่า เฟซบอกว่าเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ได้ทำ ขอโทษทีเพิ่ง เอ้า
จะตื่นมาเลยเพิ่งเห็นข้อความอ้าว เฟซก็ตอบมาแบบนั้นแล้วเธออา ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไหนขอดูหลักฐานชัดได้ไหมว่าลูกค้าคนจีนเนี่ยเขาต้องการ
เรียกใช้งานเอ็มจริง ๆ ใช่ไหม เฟซก็เลยไปแคปข้อความมาที่เป็นแชท อ่าอ่า
ข้อความภาษาจีน คือแชทจะเยอะมาก เดี๋ยวให้ลองฟังเธอเล่าเพิ่มเติมก่อนแล้วกันครับ ค่ะ อา
มันเป็นทางมืดมืดเขาก็ลุมจิกหัวกระชากหัวหนูด่าหนูเรียกอี ยังยังค่ะยังขับรถอยู่จน
จนเหมือนกับว่าคนขับอะค่ะเขาหมั่นเขี้ยวเขาก็เลยใส่เกียร์ว่างแล้วก็จอดรถ
ใช่ค่ะรถยังวิ่งอยู่ที่ที่กระชากหัวหนูอะค่ะพอคนคนขับรถจอดแล้วเขาก็
กระโดดข้ามมาฝั่งข้ามมารถตู้ตรงฝั่งคนนั่งอะค่ะ อ่าเขาก็ลุมกระทืบหนูต่อยหน้าหนู
ชกหนูกระทืบหน้าหนูแล้วก็แบบว่าต่อยคือทำทำร้ายหน้าอย่างเดียวอะค่ะคือจะ

หลังจากที่เธอตั้งหลักอยู่สักพักหนึ่งครับ ตัดสินใจมาแจ้งความที่สภแม่
สายเพื่อเอาผิดกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเธอ แล้วเธอก็คาดว่า ปมเหตุมันยัง ยังค่ะยัง ขับรถอยู่จนจนเหมือนกับว่า
น่าจะมาจากความหึงหวงนั่นแหละกรณี ของปัญหา ผัวผัวเมียเมีย หลังจาก นั้น ตำรวจก็เลย คนขับอะค่ะ เขาหมั่นเขี้ยวเขาก็เลยใส่เกียร์ว่างแล้วก็ จอดรถ ใช่ ค่ะรถยังวิ่งอยู่
ส่งเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่สายครับเพื่อยืนยันประกอบสำนวนและเนี่ย
ครับแชทที่เธอทักไปประมาณสักเที่ยงคืนเศษๆครับตัวเองคะฝั่งนั้นตอบกลับมาแล้วเธอ
ก็บอกว่าไปมาแล้วแล้วโดนตบกลับมาสิ่งที่ผู้เสียหายส่งแชทไปคือฝั่งขวา
และฝั่งซ้ายนี่ก็คือในฝั่งของคนที่ตอบกลับมาชี้แจงว่าอ้าวนี่เผลอหลับไป
จะมาอ่านข้อความเขาตบเรื่องอะไรคะ
ขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นล่ะเดี๋ยวเรื่องนี้รอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ
ตำรวจในพื้นที่ตามต่อความคืบหน้าให้ด้วยนะครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะ